รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย วันนี้เรามาต่อกันในยกที่
อะไรที่ทำให้คุณชายเล็กลุกขึ้นมาได้
อันดับแรกที่อยู่ใกล้ๆคือลูก

อีกไม่กี่ปี
ได้วันละห้าร้อยกว่าบาทให้ลูกสาวสามพัน
ให้หลานสามพันแล้วก็หลานคนเล็กที่ลูกชายเขาก็เพิ่งจะเลิก
ก็ต้องช่วยเขาอีก ลูกรู้ไหมคะคุณลำพึงว่าเราลำบาก
ไม่รู้หรอกค่ะแม่ดูแลได้ค่ะดูลูกได้ไม่เป็นไร
กอดหมอนนอนนา
คุณลำพึงและคุณชายเล็ก
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น

และเงินทุนที่สะสมมา
จะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยก
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ

แล้วก็เป็นแฟนของรายการของเราด้วยนะครับ

นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้ว
เวลาดีแบบนี้กับรายการดีครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
มาพบกับความสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้

เนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่ง

ก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเรา
รับรองไม่มีการกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
แต่ถ้าร้องถูกต้องไปจนถึงยกที่สิบด้วยกันทั้งคู่นะครับ

รวมเป็นสองล้านบาท
พบกับศึกชิงล้านระหว่าง
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดง
ชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
พบกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินป้าลำพึง
คุณแม่ผู้ยอมเหนื่อยยอมระทมเพื่อปากท้องของลูกและหลาน
วันนี้เป็นคุณชายเล็กที่จะมาร้องปิดยกที่สามครับ
ไปชมกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านะครับต้อนรับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ทางด้านนี้คุณชายเล็กทางด้านนู้นคุณลำพึงนะครับ
เป็นนักสู้ล่าสุดของรายการของเรานะครับ
คุณชายเล็กแน่นอนนะครับภรรยาสุดที่รักของเขาเลยนะครับ
คุณปอนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่
ฝั่งของคุณลำพึงนะคะแน่นอนมากับเพื่อนสาวสี่คนนะคะ
นั่นคือคุณตุ๊กตาคุณยุภาคุณราตรีแล้วก็คุณจอยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับนี่ก็เป็นทั้งเพื่อนที่ทำงานนะครับ
ที่กรุงเทพหนึ่งท่านแล้วก็เพื่อนที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
อีกสามท่านก็เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้จริงนะฮะ
ของคุณลำพึงมาให้กำลังใจกัน
วันนี้เช่นเคยนะครับก็เป็นช่วงเวลาดีนะครับ
ทั้งคู่นี่เรียกว่ามีสิทธิ์พิเศษกว่าคนอื่นเขา
เพราะว่าท่านนี้เขาจะมาในช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับเป็นท่านผู้ใหญ่ใจดี
ที่เขาจะเอาเรื่องราวดีพร้อมกับเรียกว่าเงินทุน
เขาเรียกว่าเงิน ขวัญถุงนะฮะก้นกระเป๋าเอามาแจก ให้นะครับ เงินขวัญถุงค่ะ
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณนวัดครับเชิญครับ
บ สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วเจ้าเดิมเจ้าเดิม ผู้หญิงนะฮะคุณ
เจ้าเก่ามาแล้วครับผม
มาให้กำลังใจชายเล็กก่อนบอกแล้วให้กลับบ้านทรายทองก็ไม่กลับสักทีนึง
ก็มัวแต่อยู่บ้านวิภาวดีไทยรัฐอยู่นั่นแหละ ติดอกติดใจ
ไม่ติดอกติดใจได้ไงฮะก็เจอผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจะเอาเงินมาแจก
แล้วก็ไม่อยากกลับเลยค่ะ อ่า แล้วนี่ก็หญิงใหญ่ก็มาจากไหนอะคะ ลำ คุณลำพือ
ไม่มีอะไรให้นะฮะนอกจากคนละ ห้าพัน บาท
เป็นเงินขวัญถุง เงินขวัญถุงนะครับมอบให้ก่อนเลย
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเอาไปก่อนเลยห้าพัน
ถือว่าเป็นขวัญถุงและเป็นกำลังใจดีด้วยนะคะ
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน อยู่กับภรรยามากี่ปีแล้วฮะ
นี่ย่างเข้าปีที่สิบห้าครับโอ้สิบห้าปีไปจีบเขามาได้ยังไงอะคะ
เมื่อก่อนคือขึ้นโรงเรียนโรงเรียนเดียวกัน อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกัน
เขาเป็นรุ่นพี่ คุณปอห่างกับคุณชายเล็กกี่ปีคะ ปีเดียว
หนึ่งปี ปีเดียวเบาตอนนั้นเขาอยู่มสามผมอยู่มสองค่ะ
พอดีตอนนั้นเขาเช่าบ้านแล้วก็เปิดร้านซักรีดอยู่ อยากจะคุยกับเขา ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จะคุยยังไงไม่รู้ หาเรื่องยังไงจะคุยยังไงกับเขาดี
เอาเสื้อไปจ้างเขาซัก ในใจคิดไหมคะว่าจะไปจีบเขาแหละ
คืออยากจะคุยกับเขาเลยครับ อ่าก็เลยเอาเสื้อไปให้เขาซัก
ให้เขาซักเพราะว่าไหนก็เปิดร้านซักรีดอยู่แล้ว
ก็ไปถึงปุ๊บบอกว่าเอาจ้างซักหน่อย รีดด้วย นะ อ่า อืม
แล้วคุณปอเขาว่าไง ฮะเขาบอกว่าถ้างั้นก็เดี๋ยวค่อยเอามาเอานะ อ่า
คุณปอวันนั้นรู้ไหมคะว่าเอ๊ะมาแปลกแล้วสังเกตไหม
หรือว่าก็ดูเป็นปกติดี คุณปอคิดเงินไปเท่าไหร่ฮะ เป็นเป็นปกติค่ะ
จำจำไม่ได้จำไม่ได้จำได้ไหมเขาคิดตังค์เท่าไหร่
เขาไม่คิดตังค์ เขาบอกว่าเอาไปเลย เหรอ เอ๊ะรุ่นพี่คนนี้ชักยังไงซะแล้ว
เขาให้ก็คุยกันไปคุยกันเรื่อยทีนี้เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่ง
ผมไม่สบายแต่ผมไม่มีตังค์ไปหาหมอ
ผมก็เลยโทรไปหาเขาเพราะว่าโทรไปยืมตังค์เขา โอ้โห
พอยืมตังค์เขาปุ๊บเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีเมื่อไหร่ค่อยเอาคืนก็ได้ไม่เป็นไร
ยืมไปเท่าไหร่คะวันนั้น ยืมสี่พันน่ะ ขอยืมสี่พัน ยืมมากเลยครับสี่พัน
คุณปอทำไมตัดสินใจให้ยืมอะคะคุณปอ
เรานึกถึงเราตอนไม่สบายไงถ้าไปหาหมอไม่มีตังค์ไม่อยู่ได้อะ
เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ ให้ยืมแล้วไปโรงพยาบาลกับเขาด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไปตามไปทีหลัง ไปเยี่ยมทีหลัง อ๋อตามไปทีหลัง แต่ให้ยืมตังค์ไปก่อน
ครับ ตอนนั้นเริ่มมีใจให้คุณชายเล็กหรือยัง ก็ดีนะ ก็ดีนะ
เขามีเยื่อใยแหละ เขาก็เป็นคนดีนะคนหนึ่งเป็นอะไรฮะตอนนั้นที่ที่ไม่ส
ตอนนั้นเลยติดเชื้อในกระแสเลือดต้องส่งโรงพยาบาลสุราช ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยโรงพยาบาลสุราชเขาให้คนเข้าค่ายแค่คนเดียว ค่ะ
แล้วเขาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้าน ไปที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ ไกลไหมคะ หกสิบกว่ากิโล หกสิบกว่ากิโลกับกับมอเตอร์ไซค์นี่ โอ้โหไกลนะฮะ ขับมอเตอร์ไซค์ไป คุณหมอ
ให้คนเฝ้าไข้ได้คนเดียวคุณชายเล็กเลือกให้ใครเฝ้าไข้จากพ่อแม่พี่น้องญาติเราอยู่เต็มไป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
มาสิบห้าปี เขา

ขนาดแม้กระทั่งเสื้อผ้าผมไม่เคยซื้อให้เขาสักชุด

เขาเป็นคนที่ไม่นึกถึงตัวเอง

คุณปออยากบอกอะไรสามีคะ สู้ๆนะคะ รักตัวเองนะ รักม้า จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด ครับ ครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้

วันนี้มาถึงยกที่สามกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอินโทร ยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทของคุณชายเล็กมาเลยครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่

ยกที่สามครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ
อีกไม่กี่ปี ให้รอรอพี่นะแก้วตา
จงรอไม่นานหรอกนะ จะหวนคืนมาดังคำขอร้อง
ทนตั้งใจรอสุขสดใสเป็นคู่ครอง
น้องเท่านั้นที่พี่หมายปองแม่เนื้อทอง
คนงาม
อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้
ถนอมความรักพี่เอาไว้
ถนอมดวงใจอย่าให้บอบช้ำ
โปรดจงเชื่อใจ รับปากเธอไว้
ทุกถ้อยคำท่องคำรัก ทุกเช้าค่ำ
ย้ำเตือนประจำ
ทุกนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ
เปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีไม่เคยจางหาย
อีกไม่กี่ปี จะรอวันที่ไปชื่นชม
ที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย
จะมีรักเดียวจะไม่เลเลียวหญิงอื่นใด
รักแต่น้องจนหมดหัวใจ
รักเรื่อยไปให้เธอจงรอ เรียบร้อยค่ะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ รักจงรอนะครับเพลงของคุณกุ้งสุทธิราช
เพลงในยกที่สามของคุณชายเล็กแล้วก็เห็นบอกคุณชายเล็กร้องเพลงนี้

คือมันเป็นเพลงที่มีความหมาย

ก็เรียกว่านี่แหละครับเป็นสิ่งเล็ก

อาศัยแค่มันต้องมีใจให้กันเนอ
ก็เป็นอันว่าร้องจบกันแล้ว

ขอเชิญคุณลำพึงเลยครับ หวานเจี๊ยบเช่นเคยครับกับบทเพลงจากคุณชายเล็กที่ตั้งใจมอบให้ภรรยาและขอให้พลังแห่งความรักอวยชัยให้คุณชายเล็กผ่านยกนี้ไปได้สำเร็จกลับมา

ยกที่ผ่านมานะครับ ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
จริงๆอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิดร้านของชำนะครับ
ครับ ให้กับครอบครัว ป้าอยากได้เงินไปใช้หนี้ทกศค่ะ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงหลานแล้วก็เอาไปรักษาตัวเองด้วยค่ะ ยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้อง
ร้องได้ครับ ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ นักสู้ชิงล้าน ชื่นอกชื่นใจค่ะร้องได้ในยกที่สามแบบนี้ค่ะ
สะสมเงินทุนร่วมกันไปแล้วค่ะสามหมื่น สามหมื่นบาทครับ นี่แหละครับ
เป็นคำที่นักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้นะครับต้องการที่จะได้ยินจากผมคำเดียวเท่านั้น
คือร้องได้ไปได้ยินที่ไหนไม่สำคัญถ้าได้ยินในนี้คือได้ตังค์ ได้ตังค์
นะครับร้องได้ถูกต้องหมดนะครับเก่งมากเลยนะครับ
ทั้งสองท่านเลยผ่านมาแล้วสามยกยังไม่มีใครผิดพลาดใดทั้งสิ้น
สะสมเงินร่วมกันไปแล้วนะครับเงินทุนสะสมในยกนี้สามหมื่นบาทนะครับ
งั้นเดี๋ยวรอบนี้ให้คุณลำพึงนะคะร้องในรอบนี้สำหรับในยกที่สี่เนอะ
แม่ผู้น่าชื่นอกตรมยอมเหนื่อยยอมระทมเพื่อปากท้องของลูกหลาน
ป้ารำพึงหญิงแกร่งยอดนักสู้เธอมีใบหน้าที่ชื่นมื่น
แต่ภายในอกแสนจะระทมเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไว้ได้ ในวัยที่กำลังจะก้าวสู่ความชรา
แต่ด้วยเพราะภาระที่หนักหน่วงทำให้ป้ารำพึงไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้เลย
ต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะป้ามีลูกสองคนค่ะ
ลูกชายอายุสามสิบปีค่ะตอนนี้เขาได้แฟนอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ส่วนลูกสาวเมื่อก่อนเขาก็มาทำงานอยู่กับป้านี่แหละค่ะเขาเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
พอช่วงสงการเขาก็ขอกลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พอหมดสงการเขาก็โทรมาบอกค่ะบอกว่าเขาจะไม่กลับมาทำงานอีกแล้ว
ก็จะขออยู่ที่บ้านค่ะหางานทำอยู่ที่บ้านค่ะ
ป้ากำลังไปทิ้งขยะอยู่เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกสาวป้าถูกตำรวจจับ
เรื่องยาค่ะกับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ
จากวันนั้นทำให้ป้ารำพึงต้องมีภาระเพิ่มขึ้นเพื่อต้องเลี้ยงดูลูกสาวที่อยู่ในเรือนจำและหลานสาวที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา
ป้าประหยัดสุดๆค่ะ ป้าก็เอาข้าวกลางวันที่เจ้านายกินเหลือเก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
เอาไว้กินตอนเย็น พอตอนเย็นป้ากินไม่หมดป้าก็เอาใส่ตู้เย็นไว้อีกค่ะ
แล้วก็เอาไว้อุ่นกินตอนเช้าอีกค่ะตอนเวลาป้ามาทำงานค่ะ
ถ้าวันไหนเจ้านายกินหมดป้าก็จะหามาซื้อมะละกอมาตำส้มตำกินเองค่ะอยากจะมีตังค์ให้หลานกับให้ลูกค่ะ
มาเอาใจช่วยป้ารำพึงหญิงแกร่งยอดนักสู้ที่เป็นทั้งแม่และยาย
ยอมอดเพื่อให้ลูกและหลานได้อิ่ม ให้เธอได้มีเงินทุนกลับไปใช้ชีวิตที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ตามที่เธอฝันกันนะครับ คุณลำพึงค่ะณตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
เป็นพนักงานทำความสะอาดค่ะ เอ่อเงินเดือนล่ะคะ
มันตกหมื่นสองอะค่ะ หมื่นสองหมื่นสองเราอยู่กรุงเทพเราต้องเช่าห้องไหมคะ
เช่าค่ะ สองพันค่ะ เช่าห้องอยู่เดือนเท่าไหร่คะ หมื่นสองก็เรียบร้อยเหลือหมื่นนึง
ค่ะหมื่นนึงนี่ทำอะไรบ้างระหว่างหนึ่งเดือน ให้ลูกสาวสองสามพัน
เหลือเจ็ดไปไหนคะอีกเจ็ดพันให้หลานให้หลานเท่าไหร่คะ
ให้หลานสองพันบางทีก็สามพัน แล้วก็หลาน แล้วก็หลานหลานคนเล็กที่อยู่ชลบุรีที่ อะเหลือสี่พัน
ลูกชายเขาก็เพิ่งจะเลิกกันครับป้าก็ต้องช่วยเขาอีก นี่ไง
จากลูกสาวแล้วนะฮะยังมีลูกชายอีกคนนึงซึ่งมีลูกอ่อน
แล้วเลิกกับแฟน ส่งเงินไปช่วยอีก แล้วก็เลิกกันเราก็ต้อง ค่ะ
ด้วยภาวะแบบนี้คุณลำพึงก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ต้องกินของเหลือ ในออฟฟิศอะไรก็ตามที่ใครเหลือไว้เจ้านายเหลือไว้อาหาร ค่ะ ครับ
หรืออะไรก็ตามต้องเก็บเอามารับประทาน ค่ะเป็นข้าวสวยเป็นกับข้าวป้าเก็บหมดค่ะ
ข้าวเปล่าของเหลือเนี่ยเอามาจากใครบ้างคะคุณลำพึง
บางทีนายเขาจะทานอาหารด้วยกันห้าหกคนโต๊ะแล้วทีนี้ถ้าเขาเหลือกับข้าว
สมมุติเขาเหลือสักอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยสองอย่างป้าก็จะเก็บไว้
เก็บไว้ทานตอนเย็นตอนเย็นก่อนกลับบ้าน พอรุ่งขึ้นมาป้าก็เอามาอุ่นอีก
อุ่นกินอีกได้มื้อ นายเรารู้ไหมคะว่าเราเราเราจะต้องมีวาระที่จะต้องเก็บอะไรพวกนี้
เอาไว้รับประทานหรืออะไร ไม่ไม่รู้แล้วเขาก็คิดว่าเรานี่ทิ้งหมด
นายไม่รู้ด้วยซ้ำลูกรู้ไหมคะคุณลำพึงว่าเราลำบาก
ไม่รู้หรอกเพราะเขาก็ไม่ได้ออกมาเห็นว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้
วันนี้ถ้าลูกสาวลูกชายดูอยู่คุณลำพึงอยากบอกอะไรลูกสาวลูกชายบ้างคะ
อยากบอกว่ารักเขาเป็นห่วงเขาค่ะ ไม่ไม่อยากให้เขา คิดอะไรมากมายคือ
แม่ดูแลได้ค่ะดูลูกได้ไม่เป็นไร ก็เข้าใจนะฮะ
อย่างลูกสาวเนี่ยก็อยู่ในเรือนจำก็คงจะทำอะไรไม่ได้แต่ว่า
อีกไม่กี่เดือนก็จะพ้นโทษ ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
ก็น่าจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับคุณลำพึงได้
ก็ประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้นะครับเพื่อเพื่อลูกนั่นเอง
วันนี้ลูกก็อาจจะได้ทราบว่าจริงแล้วเงินที่แม่ส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
แม่ต้องทำอย่างนี้นะครับต้องเรียกว่ากินของเหลือจากเจ้านายนะฮะ
ดีใจนะครับที่คุณลำพึงได้มาออกรายการของเราได้มาพูดสิ่งต่างนะครับ
ที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวอื่นบ้างนะครับที่อาจจะประสบปัญหาแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับคุณลำพึง
ตอนนี้ลืมเรื่องทั้งหมดไปก่อนเราเข้ามาสู่การแข่งขันเพื่อจะได้เงินทุนของเรานะครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะนี่คือยกที่สี่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาทครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สี่ของคุณลำพึงมาเลยครับ

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

จาก ดนตรีและการเรียบเรียงแล้ว
จะเป็นเพลงค่อนข้างจะเก่านะครับเพลงนี้ เก่า
ไหมครับคุณลำพึง เพลงอะไรครับ เก่าค่ะ
หมอนนอนหนาวค่ะได้ไหมคะอืมนะฮะ
มั่นใจขนาดไหนคะคุณลำพึง ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไร
นะครับตัวช่วยคุณลำพึงยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
มีสิทธิ์ใช้ได้สองในสามอย่าเพิ่งเสียดายนะครับ

เพราะฉะนั้นในยกที่สี่นี้นะครับตัวช่วยจะ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ เดี๋ยว

เป็นไงครับเพลงนี้เคยเห็นคุณลำพึงเขาร้องไหมครับ เคย
ไหมฮะ เหรอครับ เคยฟังอยู่ค่ะ นานไหมคะนานแล้ว
ค่ะ ก็เคารพการตัดสินใจคุณ
ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มกัน
เลยนะครับยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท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
มาครับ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

กอดหมอนนอนนา
ร้าวสวงในยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ
ที่คลายรักไปจากน้อง
ทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง
ในฤทัยมนมอง คลองแต่ความช้ำ
หน้านี้หน้าหนาว
สาวคลำคลวนในหัวอกรันจวน
ก่อนนั้น ผูกพันสัญญาหวานคำ
รักเคยสุขเลิศล้ำ
ยังจำถ้อยคำได้ไหม
ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวฤดี
มกอดที่อบอุ่นและมีความหมาย
ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลาย
เคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา
หน้านี้หน้าหนาว
สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิง
หนาวใจหาใครกันเล่า
กเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา
บัดนี้ดูเงียบเหงา
สาวนอนหนาวกอดหมอน
ก็จบลงไปแล้วนะฮะฟังแล้วก็แหม หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ หวาดเสียว
พอดูการร้องของคุณลำพึงแล้วเหมือนกับร้องร้องไปนึกไปอยู่เหมือนกัน
กอดหมอนนอนหนาวของคุณผ่องศรีวรนุษย์นะครับก็เป็นเพลงของคุณรำพึงนะครับ
งั้นขอเชิญคุณชายเล็กขึ้นมานะครับร้องปิดในยกที่สี่เลยครับ

ด้วยเสียงที่สูงเสียดฟ้าของบทเพลงกอดหมอนนอนหนาว
ทำเอาป้าลำพึงของเราหนาวร้อนเสียแล้ว
ไม่รู้ว่าจะผ่านยกนี้ไปได้หรือไม่
แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเสียงของคุณชายเล็กครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
เคยแบบตื่นมาแล้วแบบวันนี้แบบ โอ้เหมือนแบบมันไม่มีพลังบ้างไหมบอกไม่ไหวอีกแล้ว
มีครับแต่บางทีตื่นขึ้นมาเนี่ยคือล้า แต่ก็คือหน้าที่ เราก็ต้องทำ
แล้วก็บางทีลึกๆเห็นเห็นเพื่อนๆเขาบางทีเขาพาแฟนไปเที่ยวไปอะไรแต่ของเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้พาไปไหน
แต่ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาคือต้องทำงาน อะไรที่ทำให้คุณชายเล็กลุกขึ้นมาได้ ทำงาน
สิ่งที่อันดับแรกที่อยู่ใกล้ๆคือ ลูกบางทีเวลาไม่มีแรง เราไม่มีกำลัง พอได้เห็นลูกได้หอมลูกได้จูบลูก มันมันมี กำลัง ครับ มี ขึ้นมาเลย อืม
นี่ก็คือกำลังใจของคุณชายเล็กในการต่อสู้
เอาละครับวันนี้ใช้ให้เต็มที่เลยนะครับส่งมันไปในทางด้านของเสียงเพลงนะครับ
ยกนี้นะครับเงินทุนสะสมสี่หมื่นบาทถ้าพร้อม
อินโทรยกที่สี่ของคุณชายเล็ก มาเลยครับ

เพลงนี้คือผมผมชอบเหมือนกัน

แม่ฟังแล้วแม่ยิ้มได้ทุกที

เพลงนี้ที่เป็นเพลงที่แม่ชอบ

ผ่านตรงนี้ให้แม่ฟังนะแม่นะ
สิทธิ์ตัวช่วย ของคุณชายเล็กยังเหลืออีกหนึ่งแผ่นนะครับ
คุณชายเล็กครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แสดงว่ามั่นใจมากนะครับขอให้โชคดีนะครับคุณชายเล็ก
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สี่เพลง มาครับ
พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอน
แม่นั้นลำเค็น สิ้นสวยสักคืน
เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ
ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
อยู่กทมสานก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่สบาย
ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้หน่อย
อาหารอร่อยถูกปากแม่ยามใจ

เบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไปบ่เสียได้ดอกนะแม่จ้า
ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่ มีสุขใจ ขอบคุณครับ

ตอนนี้คือภูมิใจที่ได้ร้องให้แม่ฟัง
อืมนะฮะแล้วจะภูมิใจมากเลยนะฮะ

พวกเราก็จะภูมิใจไปกับคุณชายเล็กแล้วก็คุณลำพึงด้วย

ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทั้งคู่นะครับ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็ก ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เกือบหยุดหายใจเลยนะคะ

หมื่นบาทครับรับไปเลยนะครับ
บาทส่งความดีใจส่งแรงใจกันไปทั่วประเทศเลยนะครับ
ใจมากเลยกระโดดตัวลอยเลยนะครับ
ถึงยกที่สี่แล้วคราวหน้านะครับ
ก็จะมาพบกันในยกที่ห้าเงิน
ทุนสะสมเป็นหกหมื่นบาทแล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้ เวลาเราหมดแล้วมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้สิบแปดนาฬิกาตรงครับผม
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราค่ะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนค่ะ
ดูกันต่อเลยค่ะเพื่อเสริมสร้างกำลังใจกับเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนนะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ได้ครับ ค่ะ ผ่านยกที่สี่ไปแบบใจหายใจคว่ำโดยเฉพาะทางฝั่งป้าลำพึงที่เรียกได้ว่าเจียนอยู่เจียนไปสะสมเงินทุน สี่หมื่น บาทกัน
กลับมาเอาใจช่วยพวกเขากันครับผม
เรามีเงินในกระเป๋าสี่หมื่นแล้วครับเห็นแววว่าจะต้องไปถึงฝั่งฝันแน่นอน

ค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสู้ ค่ะ สู้ครับ
ในการทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุดเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
มันก็มีปวดหลังบ้างค่ะเพราะว่าป้าเคยยกของหนัก
จากปวดหลังแล้วมีอาการอะไรอีกคะเห็นบอกว่าเป็นความดัน

ถ้าเมื่อไหลไปดู นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย

เจ็บใจอีหลี เมื่อฮู้ว่าน้องมีผัวใหม่

ยอดวิวตอนนี้ สองพันเก้าร้อย กว่าวิว
ขอให้ฟ้าเป็นพยานทุกถ้อยคำออกจากข้างใน
คุณลำพึงและคุณชายเล็กนะครับ
ร้อง ชมคลิปย้อนหลัง
ได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้